คุณผู้ชมพาไปที่นครสวรรค์กันหน่อยนะคะ
คือเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้หญิงท่านหนึ่งค่ะ
ค่ะเขาบอกว่าเขาไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด

ผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีดำลักษณะคือรูปร่างกำยำสูงใหญ่เห็นไหมคะ
ไปทำร้ายร่างกายผู้ชายเสื้อสีขาวแบบนั้นนะคะ

ใช่อาชีพเดียวกันแต่คนแถวนั้นว่ากันว่าผู้ชายคนนี้เป็นอันทภาณ
พฤติกรรมไม่น่ารักเอาซะเลยนะคะวีรกรรมเยอะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับว่าวีรกรรมเขามีอะไรบ้าง
เอาต้นเรื่องก่อนค่ะคุณผู้ชมดูแล้วนะคะตามคลิปค่ะ
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายนะคะได้ส่งคลิปมาร้องเรียนกับไทยรัฐทีวี
เพราะว่าชายคนดังกล่าวก่อเหตุมาแล้ว
นับครั้งไม่ถ้วนหลายครั้งแล้วนะคะ
แต่ไม่มีใครกล้าแจ้งความเพราะอะไรรู้ไหม

ผู้ก่อเหตุผู้ชายเสื้อดำคนนั้นอะอ้างว่าผมเนี่ย
รู้จักกับพ่อเมืองนครสวรรค์นะ

เออใครจะกล้าถูกไหมฮะ
ทีมข่าวก็เลยไปพูดคุยกับคุณอนุสร
เผือกทองอายุสามสิบเจ็ดปีผู้หญิงคนนี้แหละเป็นผู้ร้องเรียน
แล้วเธอบอกว่าเธอเป็นภรรยาของชายเสื้อขาว
อยู่ในคลิปที่โดนทำร้ายร่างกายนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
จังหวะที่สามีจอดรถรับผู้โดยสาร
จู่ผู้ชายเสื้อดำชื่อว่าในโอ่งนามสมมุติคู่กรณี
ขับรถสองแถวมาด้วยกันขับมาปาดหน้าแล้วก็มารัดคอ
ชกต่อยสามีจนได้รับบาดเจ็บ
เล่าต่อบอกว่าเธอกับสามีช่วยกันขับรถสองแถว
รับส่งเด็กนักเรียนก่อนหน้านี้นะ
ยังเคยถูกนายโอ่งขับรถตามมาต่อว่าด่าทอถึงในโรงเรียนด้วยนะ
บรรดาครูบาอาจารย์ต้องช่วยกันห้ามปราม
ตลอดสี่ปีที่ผ่านมาตนกับเพื่อนที่ขับรถสองแถว
เมืองนครสวรรค์ต้องอดทนกับพฤติกรรมของนายโอ่ง
ที่มีพฤติกรรมลักษณะคล้ายอันทภาณแบบนี้อันนี้เธอ
ฟังนะคะ อืม ทำไมหนูถึงต้องเขียนหนังสือร้องเรียนทำไมหนูต้องทำถึงขนาดนี้เพราะหลายๆครั้งแล้วที่ผู้อื่นทำแล้วคนอื่นทำ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือใจเย็นนะคะคุณอนุสร
เรื่องราวถึงสื่อมวลชนแล้วนะคะพยายามที่จะนำเสนอข่าวให้
ทั้งสองฝ่ายนะคะฝั่งชายเสื้อดำเราก็ไปเจอมานะคะ
ไปหาตัวมาแต่ก็ไม่เจอค่ะครับผู้สื่อข่าวสอบถามเรื่องราวข้อเท็จจริง
เกิดขึ้นกับคนขับรถสองแถวแถวนั้น
คือนอกจากจะถามเจ้าทุกข์แล้วก็ต้องถามคนอื่นด้วย
พยานแวดล้อมต่าง ถูกค่ะก็ให้คำตอบลักษณะคล้ายกันเลย จะได้รู้รอบด้าน
บอกว่าในโอ่งนะมีเรื่องกับคนไปทั่ว
ขับรถปาดหน้าแกล้งเบรกให้รถคันอื่นชน
แล้วลงมาท้าตีท้าต่อยอะพี่เบิร์ตก๊อฟ ครับ ทั้งนั้นแหละโดยมากอะเขาจะเป็น

ไม่รู้เขาก็ มันไม่เราไม่ใช่นักเลงไงเราคนทำมาหากินน่ะ ก็เลย เลี่ยงไปไม่อยากยุ่งกับเขา อืม
ชาวบ้านบอกว่าเขาคนทำมาหากินอะไรเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไม่อยากจะมีเรื่อง
ก็เลยไม่มีใครที่จะคิดไปแจ้งความหรือว่าเอาเรื่องหรือว่าไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรม
อย่างกรณีของคุณอนุสรเนี่ยนะคะ
แล้วก็พยายามที่จะฟังข้อมูลให้ครบทุกด้านด้วยก็เลยตามไปหาตัวในโอ่งผู้ชายเสื้อดำที่เป็นคนก่อเหตุนะคะ
เพื่อจะถามหน่อยว่าเรื่องราวเป็นมายังไง แต่ปรากฏว่าไม่พบตัวนะคะ
ไปสอบถามข้อมูลจากคุณธนวัฒน์ยิ้มแฉ่ม
นิติกรชำนาญการพิเศษศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดนครสวรรค์
ทราบว่าหลังจากที่คุณอนุสรเขาร่างเอกสารร่างเรื่องมาร้องทุกข์นะคะ
เจ้าหน้าที่รับเรื่องไว้แล้วแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบเอกสาร
เรื่องต้นขอเวลาในการทำงาน สิบห้า วัน
จึงจะแจ้งผลการตรวจสอบกับผู้ร้องเรียนยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรม

ถ้าเกิดว่านายโอ่งทำผิดจริงก็ต้องว่ากันไปนะคะ
อาจจะเป็นเรื่องของเพิกถอนใบอนุญาตขับรถโดยสารอะไรหรือเปล่า